แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดคนที่เขาลำบากอยู่แล้ว

เรื่องนี้สองสามีภรรยาเนี่ยกำลังจะพาลูกน้อยเนี่ย
พาไปหาหมอแล้วก็รอให้เพื่อนโอนเงินนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูภาพเต็มจากกล้องวงจรปิดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีใครมาทำอะไรเอาดูค่ะ
นี่นะคะจังหวะที่สามีกำลังอุ้มลูกเล็กอยู่เลย
แล้วก็มีภรรยามารออยู่ตรงริมถนนแบบนี้นะคะ
รอให้เพื่อนโอนเงินมาตังค์มันไม่พอ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ ภรรยาเนี่ย หยิบเงินออกมา ห้า พันหกร้อยบาทเอามานับ นี่ ต้องประมาณตอนเจ็ด นาที ที่พี่เขา ให้เก็บ
แล้วเธอเผลอไงคุณเธอวางเอาไว้ที่พื้น
แล้วคุณผู้ชมเห็นลูกศรแดงไหมคะ เนี่ย ครับ
พอเธอวางที่พื้นเธอก็ลุกเดินออกจากจุดตรงนั้น
คือลืมหยิบตังค์ไปด้วยตั้งห้าพันกว่าบาท
แล้วผู้หญิงคนนึงค่ะลูกศรแดงเมื่อกี้อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
มอเตอร์ไซค์ลงจากมอเตอร์ไซค์มา
เสื้อแขน สั้นกางเกงขา สั้นใส่หน้ากาก อนามัยต้อง ประมาณ ตอนเจ็ด นาทีที่พี่เขาให้เก็บ
หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับไป
คือเดินผ่านเงินมาก่อนนะแล้วก็เหลือไปเห็นใช่เงินหรือเปล่า
พอเห็นเท่านั้นแหละค่ะมองซ้ายมองขวาก้มหยิบจังหวะนี้
หยิบใส่กระเป๋ากางเกงจริงเขามองหาแล้วนะ

เวลาผ่านไปประมาณนาทีเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
มีภรรยาเมื่อกี้เขาลืมไงเขานึกได้
พ่อเมื่อกี้แม่ลืมวางเงินเอาไว้
วิ่งกลับมาดูไม่เจอเงินแล้ว

ผู้หญิงคนนี้ก็ทำไขสือไม่รู้เรื่อง

สามีก็รีบวิ่งกลับไปบอกภรรยาเพราะว่าเงินก้อนนี้คุณผู้ชม

ยังรอให้เพื่อนโอนเงินมาให้เลยนะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับสองสามีภรรยา
สามีคือนายบัญเจิดทองตื้อ
ภรรยาคือนางสาววิมลจันพัก

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มของวันที่สิบสี่เมษายน

ใช่นี่คืออยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพลาซ่า
ตลาดปฐมมงคลที่นครปฐม
แล้วสงสารนะดูสิลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ
ไม่คือเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขาก็
เบิกเงินมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มานั่งตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็นับเงินแล้วก็เงินก็เลยวางอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
หรือเปล่าฮะเขานับแล้วเขาก็วางเอาไว้
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยคือเขาก็ฝากบอกไปถึงผู้หญิงคนนั้นน่ะ
บอกว่าอยากให้เอาเงินกลับมาคืน
เพราะว่าทั้งฝั่งสามีภรรยาตกงานทั้งคู่นะคะ
ลูกก็ไม่สบายไอ้ตังค์ห้าพันหกเนี่ยจะต้องมาจ่ายค่าเช่าห้อง

ถ้าเกิดเอาเงินมาคืนรับรองจะไม่เอาเรื่อง
เอาเดี๋ยวฟังเสียงของสามีหน่อยค่ะ
แล้วผมมาหาพี่เขาตรงหน้าตู้เทมตรงนี้พี่เขาบอกว่า

พี่เขาบอกว่าผมถามพี่เขาว่า
พี่ครับพี่เจอเจอตังค์ตรงนี้บ้างไหมครับ

เหมือนพี่เขาก็ตกใจเหมือนกันตอนที่ผมไปถาม

แล้วพี่เจอใครมามาก่อนหน้านี้บ้างไหมครับ

ผมก็เลยอุ้มลูกมาถามพี่เขาเหมือนกัน

พี่เขายังปฏิเสธคำเดิมว่าไม่เจอตังค์ตรงนี้เลย
ทั้งที่เขาเพิ่งหยิบไปแค่เวลาแค่ไม่ถึงวิด้วยมั้งครับตอนนั้น
โอ๊ยนี่ขนาดไปเจอคนที่หยิบแล้วนะถามแล้วนะ
เขาก็เดือดร้อนแต่ว่าคนที่หยิบไปนะทำเป็นบอกว่าไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ก็แค่ถามว่าพี่หยิบไปหรือเปล่าแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมา
แต่ทีนี้พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คือหลักฐานชัดเจน
มากค่ะเพราะว่าทางฝ่ายของนายบัญเจิดเนี่ยนะ
เจ้าของเงินเนี่ยเขาก็บอกว่าคนนี้เลยที่ผมไปถาม
ดังนั้นเขาเลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองนครปฐม

ถ้าผู้หญิงคนนี้เอาเงินมาคืนให้ทั้งหมดผมไม่เอาเรื่อง

เอาจริงอันนี้ถือว่าเป็นความผิดชัดเจน
เพราะมีการหยิบไปแล้วและแถมปฏิเสธอีกด้วย